ไปคุณผู้ชมเรื่องราวในโลกโซเชียลทุกวันนี้มันมันมีหลากหลายแง่มุมแล้วมันก็ทำให้เราได้เห็นอะไรที่มันแปลกหูแปลกตามากยิ่งขึ้นนะคุณผู้ชมวันนี้ก็เลยมีเรื่องราวที่แบบแปลกๆอะแต่ว่าก็น่ารักดีเอ๊ะยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันมันเป็นเรื่องราวของขนมปังค่ะที่มาในรูปแบบแปลกๆแตกต่างจากขนมปังอื่นๆที่เราเคยเห็นทั่วไปอย่างแน่นอนมันจะแปลกแตก

และนี่คือ มิติใหม่ของขนมปังปิ้ง มื้อเช้าของคุณค่ะ
มื้อเช้าของคุณวันนี้คือ
นมปังตุ๊กแก โอ้ยจะกินดีไม่กินดีเนี่ย เรื่องราวนี้นะคะถูกโพสต์ผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นนะคะเขาเผยภาพ ว้าย มาเป็นตัว เออ
พร้อมกับระบุออกมาบอกว่าเมื่อขนมปังมื้อเช้าของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
มปังน้องตุ๊ก ค่ะไม่ใช่น้องตุ๊กข้างดิฉันคนนี้แต่เป็นน้องตุ๊กแกนะคะคุณ
ต้องบอกว่าขอบคุณภาพแล้วก็ที่มานะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราขึ้นให้นะคะ
คือแน่นอนว่าเจ้าขนมปังตุ๊กแก่นี้มาจากประเทศญี่ปุ่น
คุณผู้ชมหลังจากที่โพสต์แล้วก็แชร์ออกไปนะคะ
ก็มีคนเข้ามาแชร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นออกไปเยอะแยะมากมายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นแบบอย่างดิฉันเลยคล้ายกันเลย ไม่กล้ากินค่ะคุณ
หรือบางคนบอกว่ายังไงเริ่มจากส่วนไหนก่อนดีเออเป็นคุณคุณจะเริ่มจากส่วนไหน

นิ้วเหรอขาเหรอหางเหรอหัวเหรอเอ้ยยังไงดิฉันไม่กล้า
เริ่มต้นจากการหานมข้นหวานก่อนครับ
ทาเนยก่อนทาแยมก่อนก็เป็นเรื่องราวการสร้างสรรค์แล้วกันค่ะ
เกี่ยวกับอาหารใครไม่ชอบหรือว่ากลัวอย่างดิฉัน

เป็นขนมปังกลมธรรมดาดิฉันชอบ

แต่ถ้ามีโอกาสได้รังสรรค์หรือว่ามีไอเดียเก๋อะไรแบบนี้
ก็ต่อยอดได้เพิ่มมูลค่าให้กับของของเราได้